แต่ว่าบางอย่างเราไม่ต้องการมันก็มา

ทำไมไม่ต้องการแล้ว
บางคนเขาก็มองว่ามันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเรา

ความเชื่อโบราณพึ่งไปทำรังที่ไหน

ดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าบางทีการอยู่ร่วมกันอาจจะยาก
เขาก็เลยมีวิธีการขับไล่

ว่าคนหรือพึ่งจะอยู่หรือจะไป

พึ่งต่อยต่อยรังพึ่งให้ล่วงไปล่วงหมดแล้วปิดปิดปิดปิดปิดไม่ทัน ล่วงหมด ร่วงตั้งแต่พึ่งไม้ตีพึ่งยันกระจก
คุณยืนเลยยืนอยู่ตรงนั้นให้พึ่งต่อย

ใช่ ค่ะเห็นไหมคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ

เสียค่ากระจกอีกอะถ้าเกิด
ว่าพึ่งมาหาคุณคุณจะทำไง?
ก็สวัสดีครับ

เพิ่งจะเห็นใจไม่ต่อยเรา

เหรอได้เอาคุณไปปล่อยป่าดีกว่า